พาคุณผู้ชมและคุณสุภานีจะพาไปทานอาหารมื้อค่ำกันหน่อย

เพราะหลายคนคงจะเริ่มหิวกันบ้างแล้วนะครับ
ไปทานอาหารมือค่ำท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกนะครับ
บอกว่าอยู่ในสวนดอกไม้สไตล์ยุโรป
แล้วก็มีเมนูเก๋แต่ก่อนกลับถ่ายภาพก่อนได้

ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
เปิดประตูเข้าร้านรู้สึกราวกับต้องมนต์สะกดทีเดียวค่ะ
รอบตัวอบอวนไปด้วยความหวานของมวลดอกไม้
ที่นำมาตกแต่งแบบสวนสวยสไตล์ยุโรป
ทุกมุมเติมแต่งความหวานด้วยดอกสแตติสหลากสี
แซมด้วยตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักทำให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้แสนโรแมนติกค่ะ

ก็จะแบบว่าว้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ

พอมาข้างในแล้วแบบ ไม่น่าจะเป็นแบบแต่งได้อะไรประมาณนี้ครับ
มันน่าจะอยู่ในเมืองที่แบบ รถสัญจรแออัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากลูกค้าจะบอกว่าเข้ามาแล้วจะผ่อนคลายเหมือนอยู่บ้านตัวเอง
มาถึงก็เริ่มด้วยเครื่องดื่มกับเมนูซิกเนเจอร์ประจำร้าน
ที่ตกแต่งเป็นรูปกบเคโรน้องหมีและเจ้าตัวแรคคูนแบบสามมิติ
โผล่มาทักทายจนไม่อยากดื่มเลยล่ะค่ะ
ก็ยังมีโซนชั้นสองที่พี่เจ้าของร้านค่ะบอกกับทีมข่าวว่า
ตั้งใจที่จะตกแต่งให้เสมือนกับว่าลูกค้านั่งรับประทานอาหารอยู่ภายในโบสถ์ค่ะ
จะสวยขนาดไหนนะคะ ตามขึ้นไปดูกันเลยค่ะ
ขึ้นมาแล้วความรู้สึกแรกต้องบอกว่า ว้าว สวยจัง
นั่งรับประทานอาหารใต้แสงเทียนสลัวฟินค่ะ
การตกแต่งในโทนอบอุ่นด้วยผนังอิดสีส้ม
และกระจกเพ้นลายดอกกุหลาบ เพิ่มอรรถรสให้อาหารมื้อนี้อร่อยเป็นพิเศษ
ถึงเวลาชิมอาหารจานเด็ดแล้วค่ะ
จานแรกแนะนำสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งสปาเกตตี้เส้นดำ
คลุกเคล้าเครื่องต้มยำรสแซ่บใส่กุ้งแม่น้ำตัวโต
ใครที่เป็นห่วงเรื่องน้ำหนักต้องสั่งยำเป็ดกรอบ
และลาบแซลมอนรับรองไม่อ้วนแถมอร่อย
ปิดท้ายด้วย pork chop ร้อนๆอีกสักจานค่ะ
หือ อร่อยทุกคำ
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ ต่อกันด้วยบานอฟฟี่และแวรี่เบอรี่
พร้อมจิบน้ำคณะปั่นดีดี
ก่อนกลับอย่าลืมหามุมเซลฟี่ในร้านนะคะ
ขอบอกว่าสวยทุกมุม แต่มุมที่ให้คะแนนเกินร้อย
องศาเหมาะที่สุดต้องยกให้มุมริมกระจกค่ะ
ที่อบอวนไปด้วยดอกไม้และสวนจิ๋วในขวดโหล
เพิ่ม prop ด้วยมงกุฎดอกไม้ให้เข้ากับบรรยากาศ
จ้า ร้าน B Story เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบ โมงถึง ห้า ทุ่ม อยู่ติดกับ บี ที เอส ราชเทวีค่ะ กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐ